เอาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเรื่องเริ่มต้นจากมะม่วงแต่ทำเอาคนนี่
ร่วงแบบล้มทั้งยืนเลยนะคะเป็นคุณป้าวัยหกสิบเจ็ดปีค่ะ
แกบอกแกทนผู้ชายคนนี้มานานแล้วชอบปีนเข้าบ้านมาขโมยขวดขโมยของแก
นี่ล่าสุดไม่กี่วันก่อนมาขโมยมะม่วงบ้านแกไปสี่ห้าลูก
เพราะเอิญปั่นจักรยานสวนกันพอดีป้าก็เลยด่าเขาให้สุดท้ายแล้ว
ผู้ชายคนนี้ฉุนอะไรไม่รู้นะคะเดินไปหยิบไม้ฟาดเข้าไปที่หัวคุณป้าจนล้มทั้งยืนลงไปเลยค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นี่เห็นไหมจังหวะขี่จักรยานมาปะกันพอดีที่หน้าอู่ซ่อมรถ
ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง คนเจ็บเป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีเลือดหมูนะคะ
เนี่ยจังหวะปั่นสวนมาเจอกันเนี่ย ป้าเขาจำได้อะเนอะ
นี่จังหวะด่ากันเสร็จปุ๊บฝ่ายผู้ชายค่ะลงจากจักรยาน
เดินไปเลยเดินไปที่ต้นโคนต้นไม้อะนี่ไปแล้วไปแล้ว
คุณป้าก็ยังไม่ไปไหนด้วยนะ ค่อยค่อยเข็นรถแล้วนี่ ยัง ใช่นี่ไปวิ่ง
คว้าไม้วิ่งมานี่เงื้อ แล้วฟาดหัว คุณป้าแกล้มลงไปอย่างนี้เลยค่ะ
พลเมืองดีต้องรีบมาช่วยนะคะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคนก่อเหตุนี่คือ
คนที่ไปขโมยมะม่วงของคุณป้าเขาอะนะ แล้วเอาไม้มาตีคุณป้าซึ่งเป็นเจ้าของมะม่วงอีกต่างหาก ใช่
คุณเห็นหัวคุณป้าไหมที่มันมีสีเข้มอยู่อะ หัวแกแตกนะคะ
เลือดอาบหน้าเลยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยวัดด่านสำโรงนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตอนหกโมงสิบช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ก็เจอคนเจ็บคือคุณป้าสวรรคค่ะ

มีแผลชะกันที่ศีรษะเลือดนี่ไหลอาบหน้าเลย
กู้ภัยต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็พาคุณป้าส่งโรงพยาบาลค่ะ
พูดคุยกับคุณป้าคุณป้าก็เล่าบอกว่ารู้จักกับคนที่ทำร้าย

คนก่อเหตุเนี่ยชอบมาปีนบ้านมาขโมยขวดที่บ้านป้าเป็นประจำหลายปีแล้ว

ปีนมาขโมยมะม่วงในบ้านไปสี่ห้าลูก
ป้าเลยปั่นจักรยานมาต่อว่า
มันฟาดป้าล้มทั้งยืนเลยดูสิ
แล้วฉันก็ขี่จักรยานออกมาเพราะเราขึ้นเปลี่ยนเสื้อตัวเดียว แล้วฉันขี่จักรยานออกมาว่ามันไปขโมยมะม่วงมันบอกที่ไหนที่ไหนมันก็เป็นฟ้าเหล็กที่เขาทำรถเนี่ยมาตีหัว ก็คือ ป้ารู้จักไอ้คนตี ไอ้คนตีเนี่ยไปไปขโมยมะ จ้ะ มันเป็นขโมยประจำ
ม่วงป้า เออเออเออ เนี่ยขโมยมะม่วง เออ
แล้วปลาไปทุกครั้งหลายปีมาแล้วมันขโมยขวด

อะเดี๋ยวนี้เราอยู่กันยากนะ
นี่เป็นผู้เสียหายจากถูกขโมยของ

เดี๋ยวนี้เจ้าหนี้โดนลูกหนี้ฆ่าโดนลูกหนี้ตีก็เยอะแยะไปเหมือนกันนะคะ

เจอทั้งคู่ปั่นจักรยานสวนกัน

ทางนั้นก็เลยเหมือนฟิลขาดอะ
วิ่งไปคว้าไม้มาฟาดหัวป้าแบบนั้นนะคะ

คุณป้าสวรรคไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ

ป้ารู้จักกันไหมคนที่ตี